สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปที่ว่านี้เผยแพร่กันเยอะในโลกออนไลน์
แล้วก็เป็นคลิปที่มาเป็นข่าวโทรทัศน์ด้วย ของไทยรัฐทีวีก็มีข่าวนี้
ย้อนกลับไปดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งครับที่คุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นคลิปที่มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊ก ชื่อคุณอุดมศักดิ์นาคแจ้งอิน
จุดเกิดเหตุนี่อยู่ที่ สี่แยกลำสาลีบางกะปิ ภาพที่เห็นก็คือมีนักศึกษา คนหนึ่ง
ไปยืนขวางทางเท้าไว้ไม่ให้รถจักรยานยนต์ผ่าน
มารู้กันทีหลังว่านักศึกษาคนนี้เป็นนักศึกษาญี่ปุ่นที่เดินทางมาเรียนในบ้านเรา
ชื่อแมกุมิโมริโมตะ มาเรียนชั้นปีที่หนึ่งสาขาอาหารปลอดภัยและโภชนาการ
คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนคร
เพื่อนเพื่อนนักศึกษาเรียกเธอว่ามะลิ แล้วเป็นคนที่ยึดความถูกต้องมีระเบียบวินัยมาก
สังเกตดูนะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งวิธีการปฏิบัติของเธอเนี่ย
ไม่ได้เออะโวยวายไม่ได้ส่งเสียงไล่ ไม่ได้ทำให้ มอเตอร์ไซค์ต้องต้องเรียกว่าไม่เสียงดัง
แต่ยืนประท้วงเงียบแล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังก้มดูโทรศัพท์มือถืออ่านไลน์
แต่ชี้เป็นส่งสัญญาณว่านี่ทางเท้า เธอต้องลงไป วิ่งอยู่ข้างล่าง
ทั้งมอเตอร์ไซค์รับจ้างและมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวก็ยอมจำนวนครับ
ถอยออกมาหน่อยนึงอ้าวแล้วก็ลงไปขี่กันบนท้องถนนเหมือนเดิม
เห็นไหมครับเขาบอกเกิดเหตุที่สี่แยกลำสารี
คลิปนี้สะท้อนอะไรครับสิบคลิปนี้สะท้อนว่าหนึ่ง
นิสัยของคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาถือมากเรื่องระเบียบวินัย
คนจะอยู่ร่วมกันในสังคม คนญี่ปุ่นบอกว่า
สิ่งที่จะต้องยึดให้คนอยู่ร่วมกันโดยสันติสุขคือระเบียบวินัย
การแสดงออกที่ผมบอกว่าไม่ได้ไปชี้นิ้ว
ต่อว่าต่อขานอะไรไม่มีเลยครับยืนนิ่ง
ขวางทางไว้ แล้วก็ส่งสัญญาณบอกว่า เธอต้องไปวิ่งข้างล่างนี่เป็นการ ประท้วงเงียบ
คลิปนี้ทำให้เราคิดว่าเออ พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราต้องปล่อย
ให้คนต่างชาติมาสอนมาจัดวินัยให้คนไทยเราแล้วเหรอครับ เราจัด

สุดท้ายขึ้นมาให้คนต่างชาติมาอบรมมาสั่งสอนอ้อมให้เรา
รู้จัก ระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตร่วมกัน
สะท้อนต่อมาว่า ทุกวันนี้ที่มีคนไร้ระเบียบไร้วินัย ปะปนอยู่
ในสังคมได้เพราะคนไทยทั่วไปเมินเฉย เราไม่เอาเรื่องเรา
เมินเฉย ใครจะทำผิดระเบียบวินัยจะไปล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิ
ของคนอื่นคนไทยเฉย ฉะนั้นพอคนไทยเฉย คนที่ไร้ระเบียบวินัย
ก็ได้ใจพอมาเจอคนอย่างนี้ จึงยอมปฏิบัติตาม แปลว่าอะไร
ครับแปลว่าคนไทยเราควรจะไม่เฉยเมยกับเรื่องแบบนี้ ถ้าเห็น
แล้วเอาอย่างที่นักศึกษาญี่ปุ่นคนนี้ทำสิครับ มันก็จะทำให้
การไร้ระเบียบ การล่วงล้ำสิทธิคนอื่นจะเบาลงครับ นี่เป็น
บทเรียนเลยครับแล้วเธอดูสิครับ นั่นแหละยืนดูโทรศัพท์มือถือเหมือน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอายุ สี่สิบหกแล้วนะครับ นี่เป็นการ เป็นการจัด
ระเบียบแบบเงียบเงียบประท้วงแบบเงียบเงียบสั่งสอนแบบเงียบ
เงียบ ให้สติแบบเงียบเงียบ ผมว่าคลิปนี้เนี่ยคนไทยควรจะ
คิดว่าเรา เราควรจะเฉยเมยกับคนที่เอาเปรียบเราไหม ถ้าเรา
ไม่เฉย สุดท้ายคนคนเอาเปรียบก็จำนนครับ ทีนี้ตามมาดู
กัดปฏิบัติการเชิงรุกเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ก็มี
หัวข่าวสอนต่อเนื่อง สองพัน ยังไม่เข็ด เพิ่มโทษปรับ
สกลทีจี้เทศกิจจับจักรยานยนต์ขี่ทางเท้า อันนี้ก็มาจากคุณ
สกลทีพัทยกุล รองผู้ว่ากทมเมื่อวานนี้ก็เรียกประชุม
เทศกิจห้าสิบเขต มากวดขันเรื่องนี้ครับ แล้วก็พูดว่า ผู้ที่
กระทำความผิดซ้ำซากให้เพิ่มค่าปรับขั้นต่ำจาก สองพัน เป็น สาม
บาท เพื่อให้ผู้ฝ่าฝืนหลาบจำ ไม่กล้าทำผิดอีก ทั้ง
นี้หลังจากได้ออกตรวจปฏิบัติงานแล้ว ที่ตรวจไปแล้วก็
เขต วังทองหลางเขตวัฒนาเขตจตุจักรเขตห้วยขวางป้อม
ปราบศัตรูพ่ายบางเขนบางกะปิบึงกลุ่มลาดพร้าว หลังจากนี้
จะกำหนดแผนลงพื้นที่ตรวจซ้ำอีก โดยเฉพาะในจุดที่
มีประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมาก ก็คือ แถวย่านอุดม
สุขรามคำแหง อันนี้ก็ จะกวดขันต่อ ก็เห็นด้วยครับ แต่
ว่า ต้องระวังสิ่งที่จะตามมา คือพอปรับ สองพัน เนี่ยมันก็
จะมีระบบที่ว่าถ้าไม่อยากปรับ ก็จ่ายเงินให้เทศกิจ
ตอนนั้น ถ้าปรับ สองพัน เนี่ยจ่าย สองร้อย สามร้อย แลกกับไม่ต้องปรับ สองพัน
ไม่ต้องมีใบเสร็จ แต่ว่า ถ้าปรับขึ้นมาถึง สามพัน ไอ้ราคา
ของการเคลียร์สารเตี้ยกันเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนี่บ้าน
เราจะเป็นซะอย่างนี้ กฎหมายหลายเรื่อง ใช้ไม่ได้ผลเพราะ
เราบอกว่าบทลงโทษน้อยไป คนไม่เข็ด คนไม่กลัวคนไม่หลับ
จำฝ่ายออกกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรบอกถ้าอย่างนั้น
ขอแก้ไขเพิ่มเติม เพิ่มโทษให้สูงขึ้น หวังแต่ว่าถ้าโทษสูงขึ้น
ผิด แต่ในมุมกลับมันกลายเป็นว่า พอโทษสูงขึ้นจะทำให้
เจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง หาผลประโยชน์จากโทษ
ที่สูงขึ้น ก็คือ เรียกเรียกเงินเพิ่มขึ้นไถเงินเพิ่ม
มากขึ้น ตั้งศาลเตี้ยสูงขึ้น เพราะว่า รู้นี่ครับว่าถ้า
ไปขึ้นศาลถ้าไปโรงพักแล้วจะเจออะไร นี่จุดอ่อนอยู่ตรง
นี้ ตอนนี้ที่เขาพูดกันก็คือยกตัวอย่าง เรื่องเมาแล้ว
ขับ ตอนนี้โทษแรงมากขึ้นปรับกฎหมายโทษแรงมากขึ้น พ
โทษแรงมากขึ้นใครเจอด่านก็จะมีวิธีการที่จะชำนัง
ไงที่จะต้องไม่ไปขึ้นศาล ก็เจรจากันสิครับ ก็เจรจา แล้ว
ผลจากเจรจาต้องจ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยมันสูงขึ้นมากว่าแต่
ก่อน ก็เพราะโทษมันสูงขึ้นไงครับ เดี๋ยวนี้เห็นคนที่อยู่ในแวดวงนักเที่ยว เขาบอกว่ามีสองราคา หนึ่งถ้า
ถ่วงเวลาไว้ก่อนเป่า ถ้าไม่ยอมเป่าไม่เป่า จ่ายสี่พัน แลกกับการไม่เป่า สอง ถ้าเป่า
แล้ว ถ้าเป่าแล้วมีทางเดียว คือต้องเอาตัวไปโรงพัก ดึกดึก
ดื่นตีสองตีสามจะเอาใครมาประกันล่ะครับก็ต้องอยู่ในห้อง
ขัง วันรุ่งขึ้นสายสายเขาก็ไปส่งฟ้องศาล ศาลก็ลงโทษปรับ
แพงด้วย อ้าวถ้าเป่าแล้วเจออย่างนี้ ถ้าไม่อยากเป็นอย่างที่ว่า
ทำยังไงเขาบอก แปดพัน ทวงเวลาไว้ไม่เป่าเจรจากัน สี่พัน เป่า
แล้วพบแอลกอฮอล์เกิน แปดพัน เห็นไหมครับ แทนที่จะกฎหมายจะยับ
ยั้งให้คนไม่กล้า ฝ่าฝืน ไม่ดื่มไม่ให้แอลกอฮอล์เกินกำหนด กลับ
ไป ทำให้ ตำรวจบางคนบางพวกบางโรงพักได้ประโยชน์ เพราะว่าค่า
เคลียร์แพงขึ้น นี่เขาก็รู้กันเขาก็พูดกันในแวดวงคน นัก
เที่ยวนี่แหละ สองราคา ไม่เป่าสี่พัน เป่าแล้วเจอไม่ต้องไปขึ้นศาล
พัน ในที่สุดกลายเป็นว่าที่เพิ่มโทษให้มันหนักขึ้นแทนที่
จะทำให้คนหลาบจำ ก็กลายเป็นว่าเปิดช่องทาง ให้ตำรวจ ที่ตั้งด่านได้ผลประโยชน์มากขึ้น
คิดดูสิครับ สี่พันไม่เป่าเป่าแล้วแปดพัน คืนหนึ่งเจอกี่ลาย
แล้วเงินไปไหนล่ะครับ เงินไปไหนล่ะครับ
ฉะนั้น การแก้กฎหมายเพิ่มโทษขึ้นในภาวะที่ เจ้าหน้าที่ไม่สุจริต
หนักเข้าไปอีกคือประชาชนครับ หนักเข้าไปอีกคือประชาชน
ฉะนั้นที่จะปรับจักรยาน สามพัน บาทวิ่งบนทางเท้า
ท่านลองสกลที ลองไปทบทวนดีๆก็แล้วกันครับ
ว่ามันจะทำให้เกิดสารเตี้ยแพงขึ้นมากว่าเดิมหรือไม่
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์ก็สะท้อนให้ฟังฮะตกลงมันจะแก้กันได้ไหมครับอาจารย์ฮะ
มันอยู่ที่จิตสำนึกใช่ไหม นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ